คุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงข้ามวานนี้ต่อเนื่องมาจนถึงเช้าวันนี้
หลายพื้นที่รวมถึงกรุงเทพมหานครคงได้เจอกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักตกนานนะครับ
จนทำให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่
แน่นอนครับสถานการณ์ฝนยังคงต้องจับตาต่อไป
เพราะว่ายังมีโอกาสเกิดขึ้นต่อเนื่องขั้นต่ำเลยนะครับ
การว่าจะตกไปถึงกลางสัปดาห์
และแน่นอนครับหลังจากกลางสัปดาห์เป็นต้นไป

ลมหนาวที่จะเข้ามาเยือนอีกหนึ่งระลอก

กันนะครับโดยก่อนหนึ่งต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้

สร้างความปั่นป่วนให้กับสภาพอากาศเมืองไทยของเรา

ก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงนะครับ

กลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
โดยการแผลลงมานั้นค่อยแผลลงมานะครับ
การว่าจะแผลลงมาต่ำสุดแรงสุด
ในช่วงกลางสัปดาห์นี้
และแน่นอนครับมวลอากาศเย็นดังกล่าวมีลักษณะแห้ง

จึงเข้ามาปะทะกับอากาศที่มีความชื้นสูงที่เข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราก่อนหน้านี้ เพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกราฟิกต่อไปนี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นี่คือมวลอากาศเย็นนะครับการเคลื่อนที่ของมวลอากาศเย็นนั้นจะเคลื่อนที่แล้วก็ค่อยๆช้อนบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงหรือว่าความชื้นสูงเนี่ยนะครับให้ลอยขึ้นไปด้านบนครับก็สามารถที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนอง
ทำให้เกิดเรื่องของลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้น
ซึ่งจะเป็นแบบนี้ในช่วงแรกที่มีการแผลลงมาของมวลอากาศเย็น
แล้วก็มาปะทะกับอากาศชื้นที่ปกกลุ่มในเมืองของเรานะครับ
และอย่างที่บอกนะครับว่าหลังจากฝนหยุดตก
สิ่งที่เราจะได้เจอกันก็คืออากาศจะเย็นลง
โดยจากการตรวจสอบคาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้นจะเย็นลงประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียสนะครับ
โดยหลังจากนี้แต่ละพื้นที่นั้นก็จะได้สัมผัสอากาศเย็นลมหนาวที่แตกต่างกันออกไป
เนื่องจากเวลามวลอากาศเย็นเขาแผลลงมาเนี่ยนะครับก็จะแผลลงมาฝั่งตะวันออกก่อน
ดังนั้นพื้นที่ที่จะได้สัมผัสลมหนาวจุดแรกก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับในช่วงวันที่ แปด จนถึงวันที่ เก้า
หลังจากนั้นนะครับก็จะตามด้วยในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ตามลำดับเจ้าหนาวเย็นแบบนี้
ในช่วงแรกที่มีฝนตกลงมาอาจจะหนาวเป็นพิเศษ
ดังนั้นดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
แน่นอนครับในขณะที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ถ้าหากยิ่งหนาวมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่
บริเวณทางตอนล่างโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ฝั่งอ่าวไทยคงจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อย
เพราะว่ามีโอกาสที่จะเกิดฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
เพราะว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
ซึ่งเป็นมรสุมที่เหนียวนำเอาความหนาวเย็นมาเยือนเมืองไทยของเรานั้น

บริเวณทะเลอ่าวไทยเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
โดยในขณะนี้ภาพรวมปริมาณน้ำฝนสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน
มีค่ามากกว่าค่าเฉลี่ยปกติถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
ในขณะที่ตอนนี้ครับปริมาณน้ำที่เพิ่มมากขึ้นก็ทำให้มีน้ำที่ต้องเฝ้าระวัง
ตามลำคลองต่างที่ตอนนี้มีการคาดการณ์ว่าอาจจะล้นตลิ่งที่ห้าจังหวัดนี้นะครับ
ก็ได้แก่บริเวณจังหวัดอ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครนายก เพชรบุรี
นอกจากนี้แม่น้ำมูลครับที่ไหลผ่านในบริเวณจังหวัดบุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลราชธานียังมีภาวะน้ำมาก
ที่สำคัญครับน้ำเหล่านี้แน่นอนครับเวลาเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอาจจะไม่ทันตั้งตัว
ดังนั้นการติดตามสภาพอากาศการติดตามการประกาศเตือนภัย

เพื่อที่จะลดความสูญเสียให้ได้มากที่สุด
นะครับและนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ